คุณพ่อคุณลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยน่ารักมากเลย
วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะคัดช็อตเด็ดมาให้เลย
จะมีคุณพ่อคุณลูกคู่ไหนบ้างเดี๋ยวติดตามกันนะคะ
นี่ขอคู่แรกละกันคนนี้ดีเจแมนกับน้องเวทมนต์นั่นเอง
บ้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องคุณพ่อหวงลูกสาวมากเลย
ก็เลยต้องตามดูแลทุกขั้นตอนนะคะ
โดยเฉพาะตอนเล่านิทานก่อนนอน

เสียงสองเสียงสามเสียงสี่นี่จัดมาเลยนะคะ
พ่อแม่เขาทำได้หมดจริงโอ้โห
เล่าไปแอคติ้งไปสุดยอดจริงค่ะ
เล่าไปเล่ามาแม่มันมีการเดี๋ยว
หม่ำพุงกินพุงหน่อยงับ
หมั่นเขี้ยวอะ ขอกินพุงลูกสาวสักหน่อยแล้วกันนะคะ
ลูกสาวเขาน่ารักอะเห็นแล้วแบบนั้นก็นึกถึงตอนเด็กเนอะ
ที่แบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบมาหอมพุงเราอะไรอย่างเงี้ย

เออเพิ่งบริสุทธิ์แบบมันหอมชื่นใจนะ
ดูหน้าน้องเวทมนต์ซะก่อนนี่
ชอบนั้นน่ะชอบเล่นแบบนี้เออนะคะ
ไม่ได้มีแค่ช็อตนี้นะมีช็อตใดผมเหมือนกัน
เรื่องความสวยความงามอะลูกสาวอะเนาะก็ต้องมี
เหมือนแกล้งกันอะ ปลูกฝังนิดนึง
เอ่ยลมจ่อหน้าแล้วพ่อจ๋าใจเย็นๆจ้า

โอ้น่ารักชอบแหละอืมค่ะ
เห็นลูกสาวไปแล้วมาดูแบบว่าคุณพ่อที่มีลูกชายกันบ้างค่ะ
คุณแท็กพระรันยูค่ะนี่นะคะนี่เวลาเขาอยู่กับลูกนี่
อ่อนโยนนะคะเออใส่ชุดเล่นกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะ อยู่บ้านกับลูกเหรอ
เขามีมุมอ่อนโยนเหมือนกันค่ะนะคะนี่ค่ะเวลาลงเวลาเล่นเนี่ยค่ะน่ารักมาก
แล้วตอนนี้นะคะน้องพารันเขายังไม่ถอดแพมเพิร์ตเลยนะคะ
แต่ก็รู้งานแล้วค่ะเรียนแบบคุณพ่อเป็นแล้วค่ะ
นี่หัดขับมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่เห็นไหมมาดได้ไหมคะ
เท่เลยเป็นไอ้หนุ่มแบบโอ้โหพร้อมซิ่งอะค่ะลีลาพริ้วเชียวค่ะ
ยังไม่หมดนะคะเรื่องความรักรักความสะอาดเนี่ยค่ะ
พารันก็ได้พ่อมาเหมือนกันค่ะเอาผ้ามาเช็ดรองเท้าเตะบอลให้คุณพ่อเลย
นี่เอาใจเพราะรู้ว่าคุณพ่อชอบเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะ
แต่ความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้ยังไม่หมดคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะลูกชายคนเล็กนะคะโอ้โหยังเล็กอยู่ยังสู้อะไรไม่ได้
พ่อเขาเลยชอบแกล้งแบบนี้ค่ะนี่นี่แย่งเลยจุ๊บนิดนึงนะคะ
จะบอกว่าน้องพารันเขาจิตแข็งเหมือนกันนะคะพ่อแกล้งก็ไม่ร้องด้วยนะคะ
เพราะว่ารู้ว่าพ่อชอบขี้แกล้งไงเออนะคะน่ารักเล่นดูเนาะ ใช่ค่ะ
ลูกชายตอนนี้เริ่มตั้งไข่แล้วยืนเองก็ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
คุณพ่อเขาเนี่ยก็น่ารักน่าเอ็นดูนะตามใจลูกทุกอย่างเลยค่ะ
เอาผ้ามาผูกเอวเพื่อให้ลูกชายขี่เป็นม้าก็ทำได้นะคะ
น่ารักดีและในบางครั้งค่ะคุณภรรยาเขาฝากให้ช่วยเลี้ยงลูกแทนหน่อย
คุณอ้วนนี่นะคะคุณพ่อเนี่ยจะเลี้ยงลูกดูแลได้ดีขนาดไหนไปดูกันหน่อยค่ะ
หลังเมียก็ว่าไปอย่างต่อหน้าเมียก็เป็นไงดูแลลูกอย่างดี
แต่เมื่อกี้ต้องผ่านการถือไม่เรียวมาก่อนด้วยนะเนี่ย
เตรียมจะหวดแล้วนะคุณผู้ชมนะ